มาถึงข่าวโหดที่ผมโปรยไว้ฮะที่จังหวัดสงขลาคุณผู้ชมครับ
ฆาตกรรมโหดเยี่ยม คือผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสี่สิบได้
ถูกทำอะไรบ้างเอาผ้ามัดปากตีหัวมัดมือมัดเท้า
ฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแล้วฝังดินครับโหดไหมฮะคาดว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายค่ะคือพี่คนนี้ไปรู้ที่ซ่อนของเขาไง
ค่ะ ไปรู้ที่ซ่อนของเขา คาดว่าจะเป็นการฆ่าปิดปาก ค่ะ
นะครับศพเนี่ยพบช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ที่ป่าหลังสนามกอล์ฟบ้านคองปอมตะบนบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลา นะฮะศพฝังอยู่ในหลุมดินเพิ่งขุดใหม่ใหม่นะครับ
เป็นเนินทางขึ้นไปชายป่ากู้ภัยกับชาวบ้านช่วยกันขุดครับ
หลุมลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตรพบศพนะครับเป็นผู้ชาย
มีเถาวันมัดมือไพ่หลังอยู่แล้วก็มัดเท้าเอาไว้ด้วย
ผ้าสีแดงเนี่ยมัดอยู่ที่ปากแล้วก็มีกระเป๋าสะพายสีดำคล้องคอครับ
ศีรษะด้านขวาเนี่ยนะฮะมีแผลถูกทุบด้วยของแข็งจนยุบลงไป
ชาวบ้านยืนยันว่าโอ้ยคนนี้จำได้ต่อให้สภาพศพเป็นแบบนี้
คือนายหมัดดนบินสันอายุสี่สิบปีเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
เป็นลูกจ้างของบริษัทรับเหมางานตัดกิ่งไม้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตะบน
ขออภัยฮะอำเภอนาม่อมหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน
ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็จมอยู่ในสระน้ำห่างจากจุดพบศพไปประมาณสามร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเนี่ยฮะตรงจุดนี้ครับก็ช่วยกันเอารถขึ้นมา
คาดว่าคนร้ายเนี่ยทิ้งลงไปในสระเพื่ออำพลางคดีครับ นายดนรอหมานน้องชายของผู้ตายนะครับ
เล่าบอกว่าพี่ชายเนี่ยออกไปหาผักนะหาผักหาปลาตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ปกติหลังเลิกงานกลับมาก็จะจากหาผักหาปลาเนี่ยนะฮะ ก็จะทำแบบนี้ประจำนะครับ
จะเอาไปให้เมียขายว่างั้นเถอะหลังจากติดต่อไม่ได้ญาติออกตามหาทั้งคืนครับ
ไม่เจอกระทั่งเช้าเนี่ยมาหาในป่าอีกครั้งไปเจอพื้นที่มันมีร่องรอยการต่อสู้นะนะฮะ
จนไปพบหลุมต้องสงสัยเอ้ยหลุมใหม่ใหม่เลยหลุมใหม่ใหม่เลยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แหละ
ใจไม่ดีแล้ว พี่ชายเนี่ยไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ
ในหมู่บ้านหรือที่ทำงานก็ไม่ทราบสาเหตุเรียกร้องให้ตำรวจคลี่คลายคดีนะครับ
เพราะว่าคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมครับ

มาเรื่องงานก็เนี่ยมาหาผักหาปลาเนี่ยสภาพนะครับ ที่หัวนะครับดูดีแบบหินยุบ แล้วก็มัดมือไฟหลัง
กล้าปิดปากนะ มัดมือมัดเท้าใช่ไหมเขาใช้อะไรมัดนะที่พี่ดู เถาวัลย์ครับ เถาวัลย์มัด
สอดคล้องกับนายล้อฮะนายล้อเนี่ยเป็นน้าชายของผู้ตาย
ยืนยันว่าหลานชายเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แล้วคนเป็นคนทำอาชีพตัดไม้ตัวใหญ่

ถ้าจะเอาน้องเขาหลานเขาลงเนี่ยนะต้องสามคนขึ้นไปอะ
เขาได้บ่นไหมครับเขามีคู่อริ ไม่ไม่ไม่ไม่มีเลยนะ คือปกติ
ไม่มีไม่มี ครับครับ ไม่มีไม่มีถ้าถ้าถ้าจะทำร้ายเขานะ ปกติแกก็ไม่มีข้อดีอยู่
ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามหรือสี่เพราะว่าถ้าคนต่อคนนี้
เอามันไม่อยู่ ร่างใหญ่แล้วก็ย่างร่างใหญ่ แต่คนร่างใหญ่อะครับ
คนทำงานทำงานแบบคนแข็งแกร่งนะครับ ครับ คือแบบว่าถ้า
ตัวต่อตัวนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย อืมเอาไม่อยู่แน่นอน
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับไปพบกระสอบปุ๋ยมีรอยเลือดเนี่ย
ใช้กระสอบหามศพนะฮะเอาขึ้นไปฝัง
แล้วก็พบร่องรอยการต่อสู้ใต้ต้นไม้คาดว่าจะเป็นจุดที่ถูกรุมฆ่า
ส่วนหลุมฝังศพนะฮะคนร้ายเนี่ยก็ใช้ท่อนไม้ขุด
แล้วขุดไม่ลึกนะครับอยู่ติดกับที่พักพิงของแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ที่ในหน้าเนี่ยขนเข้ามาซ่อนเอาไว้ก่อนนะให้หลบอยู่
เพื่อรอจะเดินทางต่อไปประเทศที่สาม
เนื่องจากรอยมันยังใหม่ทั้งใบไม้มันมีมันมีหลักฐานอยู่นะ
ใบไม้เอามาปูรองนั่งมีเปรย์ผูกกับต้นไม้เนี่ย
มีพยงพยางแบบนี้มันมีคนอยู่แน่นอนแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีเศษอาหารด้วยเหมือนเพิ่งย้ายออกไปสดร้อนอะนี่ข้าว ถุงข้าว ค่ะ อ่า
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมแล้วก็ประเมินเหตุการณ์
ตำรวจพุ่งเป้าไปที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับที่หลบหนีเข้าเมือง
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถเข้าไปแล้วไปเจอกลุ่มผู้ต้องสงสัย
อาจจะถูกฆ่าปิดปากเพราะว่ากลัวจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ก็เลยช่วยกันจับตัวแล้วก็รุมทำร้ายแล้วก็ขุดหลุมฝัง
ตำรวจจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหารถยนต์ต้องสงสัยที่ขนแรงงานกลุ่มนี้
และจะประสานหน่วยงานด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ
แล้วก็ว่าเป็นกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือคิดว่าน่าจะต้องข้ามชายแดน
นะฮะเดี๋ยวดูความคืบหน้าของคดีนี้ต่อไปครับ
ก็คงต้องรอปฏิปต่อนะคะว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ